ในกัมพูชาไม่ใช่ที่แรกที่คนนึกถึงพูดถึงหรือว่าจะเดินทางไปเที่ยว
โดยเฉพาะระยะหลังเนี่ยก็มีข่าวโหมกระหน่ำหนาหูว่าเกาะที่กัมพูชาไม่มีการดูแลเท่าที่ควร
ทำให้คนนั้นก็เบิร์นหน้าหนีไปไม่ไปเที่ยวที่เกาะที่กัมพูชาคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของกัมพูชาที่ได้รับความนิยมอย่างมากก็คือเกาะรงนะครับ
ตอนนี้ประชาชนท้องถิ่นยืนยันว่ามีการปรับปรุงครับมีการพัฒนาสะอาดสะอ้านแล้วก็น่าเที่ยว
เกาะที่ห้อมล้อมไปด้วยน้ำทะเลสีฟ้าใสแห่งนี้มีชื่อว่าเกาะรง ตั้งอยู่ในเมืองสีหนุวิล เมืองตากอากาศทางตอนใต้ของกัมพูชา
ย้อนหลังไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเกาะรงถือเป็นสถานที่ในดวงใจของนักท่องเที่ยวแบ็คแพคที่ชื่นชอบความเป็นธรรมชาติอันเงียบสงบ และมีความเป็นส่วนตัว ห่างไกลจากแสงสีและความวุ่นวายจากภายนอก
แต่หลังจากที่เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น เกาะรงได้กลายเป็นเป้าหมายที่เหล่านักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้หลั่งไหลกันมาเยือนไม่ขาดสาย และนับวันจะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกาะที่เคยสวยงามและเงียบสงบ เริ่มเผชิญกับปัญหาต่างๆ ทั้งปัญหาขยะและมลพิษในอากาศ ตลอดจนปัญหานักท่องเที่ยวเมาสุรา รวมไปถึงปัญหายาเสพติดและอาชญากรรม สิ่งเหล่านี้ทำให้ชื่อเสียงที่ดีของเกาะที่เคยสวยงามเสื่อมมนต์ขลังลง จนนักท่องเที่ยวหน้าใหม่ๆเริ่ม
หันไปเที่ยวในที่อื่นแทน
แต่หากมาฟังความคิดเห็นของคนท้องถิ่นที่นี่พวกเขายืนยันว่าสิ่งที่หลายคนได้ยินมาในแง่ลบต่างๆเกี่ยวกับเกาะรงนั้นไม่เป็นความจริงทั้งหมด
โดยชาวบ้านบอกว่ามีหลายครั้งที่พวกเขารู้มาว่าเป็นแผนการของเจ้าของธุรกิจในพื้นที่อื่นเป็นผู้ปล่อยข่าว
เพราะไม่ต้องการให้เกิดการแย่งนักท่องเที่ยวกันจนตนต้องเป็นฝ่ายเสียผลประโยชน์
We go over to the mainland, you still hear the rumors going around about ชายชาวอังกฤษที่มาเปิดธุรกิจบนเกาะรงคนนี้บอกว่า จนถึงตอนนี้เมื่อเขาเข้าไปในเมือง ก็ยังได้ยินเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับเกาะรง
โดยส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นเก่าๆที่ได้รับการปรับปรุงแล้ว ซึ่งประเด็นเหล่านี้มักจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวในเกาะย่ำแย่
เพราะผู้คนได้พูดกันปากต่อปากถึงด้านที่ไม่ดีของเกาะ แต่ธุรกิจของชาวบ้านท้องถิ่นรวมถึงธุรกิจของตัวเขาเองก็กำลังพยายามที่จะฟื้นฟูชื่อเสียงของเกาะรงบนโลกออนไลน์
โดยการนำเสนอภาพและเรื่องราวน่าประทับใจในด้านที่ผู้คนไม่เคยรู้มาก่อน เพื่อให้นักท่องเที่ยวหน้าใหม่ๆได้รู้จักเกาะแห่งนี้
นี่เป็นสาเหตุที่ประชาชนในท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกัมพูชาลุกขึ้นมาร่วมมือกันวางแผนพัฒนาเกาะรงเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้
โดยจะทำการพลิกโฉมเกาะรงจากสถานที่ท่องเที่ยวที่เน้นธรรมชาติแต่ขาดการดูแลอย่างครบวงจร ให้กลับกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวชั้นดีมีมาตรฐาน
โดยได้เริ่มจากการจัดกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณชายหาดบนเกาะทุกเดือน และการยกระดับการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีหน้าที่ตรวจตระเวนในเวลากลางคืน ตลอดจนการติดตั้งระบบป้องกันมลพิษในอากาศที่ได้มาตรฐานยิ่งขึ้น
นอกจากนี้รัฐบาลยังได้ร่วมมือกับภาคเอกชน ส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้นและปลอดภัย พร้อมทั้งรณรงค์เรื่องการเคารพวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่น
ทั้งนี้เพื่อฟื้นคืนชื่อเสียงและความมีเสน่ห์ของเกาะให้พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน